มันสะล้อรถอยู่นี่จ้ะ

มา ที่นี่บัดนี้

ผมนึกว่าผัวเมียทะเลาะกัน เออผมนั่ง บัดนี้ลิกี้มานี่เลยสลอสลอแล้วบัด
รถมันสิเข้าร้านจ้ะพอดีมันลงรถมันกับปืน

พื้นที่เลยเหรอ จ้า แล้วก็ลาก

มันมากันกี่คน สองคนจ้า

สองคนเลยใช่ไหม
ว่าเขาใส่หมวกอีโม่ง เสียงผู้ชายจ้ะ
จำจำไอ้ทะเบียนรถได้ไหม จำว่าได้จ้าเพราะว่าตีบลงแล้วหนูก็กิ้งออกจากรถบัดนี้
คือเราเขาถีบเราล้มจากรถ อ๋อ ครับ ยันมอไซค์ล้ม
ขับรถอะไรมา ขับรถเก๋งจ้ะอันนี้มอไซค์ ได้ทรัพย์สินเยอะไหมครับ
ได้อะไรไปมั่ง แล้วเงินสดเงินสดเท่าไหร่ ลอตเตอรี่
ประมาณสองหมื่นสามหมื่นเลยจ้ะ อ๋อแล้วลอตเตอรี่ประมาณเยอะไหมฮะ อืม เยอะจ้ะ ลอตเตอรี่ขาย
เยอะมั้ง ก็ขายได้สามพันละจ้ะ รวมรวมแล้วประมาณเท่าไหร่ทั้งเงินสดทั้งลอตเตอรี่
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะข่าวนี้ก็ แม่มันไม่รู้จะพูดว่ายังไงนะคะ
เห็นใจแม่ค้าจริงค่ะแล้วข่าวนี้มันไม่ใช่เป็นข่าว
ในแง่ของการจะลุ้นอะไรนะคะแต่ว่ามันมีลูก
ต่อเนื่องว่าถ้าหลังจากนี้ไปแล้วเนี่ยเราก็ไม่แน่ใจนะคะ
ว่าคนที่เอาไปเอาไปขายต่อไหมจะเอาไปให้ใครขึ้นเงิน
จะกล้าไปขึ้นเองหรือฝากใครกระจายให้ใครไป
ถ้าถูกเนี่ยนะคะเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน
เพราะว่าวันนี้ก็พยายามทางติดจะติดต่อกับทางตำรวจพื้นที่นะคะ

เพราะว่าขอตามให้ได้รายละเอียดมากกว่านี้ก่อนนะคะ
ไม่ใช่ว่าอะไรแต่เดี๋ยวน่าจะได้คุยกันกับทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
ว่าถ้าเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นแล้วการไปขึ้นเงิน
จะล็อกจะอายัดจะแจ้งความยังไงไว้ได้บ้าง
เบื้องต้นเอาสถานการณ์ที่เกิดเหตุก่อน
แม่ค้าเสียใจมากนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าที่เธอเอามาได้ไม่ใช่เงินตัวเองนะคะ
คือขายได้แล้วก็ยังต้องเอากลับเอาเงินกลับไปให้เจ้าของเงินที่ให้มาซื้อลอตเตอรี่

เราจะคุยกับคุณเอมออนสิริมนูลหนึ่งในผู้เสียหาย
เป็นคนนั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์นะคะเพื่อนอีกคนนึงเป็นคนขับนะคะ

คุณเอ็มออนเป็นยังไงบ้างแล้วทีมงานเราบอกว่าเสียใจแบบไม่มันหดหู่ใช่ไหม อ่ามี จ้ะ
มีความคืบหน้าอะไรบ้างไหมคะจนถึงตอนนี้ตำรวจโทรมาบอกอะไร
หรือว่ามีใครส่งข่าวอะไรมาบอกบ้างไหมคะ
บ่จ้ะ ไม่มีนะ จ๋า

ยังก็โทรมาบอกจ้ะมึงอาจจะถือข่าว
คุณเอมออนเหตุการณ์เกิดขึ้นในจังหวัดชนบุรีนะคุณเอมออนเป็นคนจังหวัดอะไรคะ

เป็นคนกาลสินปกติขายที่ชนบุรีตลอดเหรอคะ?
ไม่ถ่ายพัทยาเพิ่งมาถ่ายชนบุรี
ยังไงนะจ๊ะขายก็ขายอยู่พัทยาใช่ไหม

เราอยู่พัทยาเลยใช่ไหมคะ ตอนนี้มาขายชนบุรีแต่ก่อนมาขายอยู่พัท
ยา อ่า ก็คือเราอยู่ในจังหวัดชนบุรีเลยแหละใช่ไหม

ตรงที่เกิดเหตุเนี่ยไกลจากที่พักเราไหมคะ
ก็บ่ไกลจ้ะ ประมาณ อืม ประมาณโล โลสองโลนี่แหละจ้ะ

คุณเอมออนค่ะถ้าคุณเอมออนฟังให้ฟังจากโทรศัพท์นะ
ไม่ฟังจากโทรทัศน์เนอะอันนี้บอกเผื่อไว้นะคะ

ทีนี้จากตรงจุดเกิดเหตุไปอีกทางนึง
จุดจากจุดเกิดเหตุไปตรงที่เราขายประจำ
หรือขายของวันนี้ที่เกิดเหตุเนี่ย

ประมาณสองกิโลจ้ะ

อันนี้คือเหมือนแบบประมาณกลางทางเลยใช่ไหมคะ

ระหว่างบ้านกับที่ขายเราขายอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อใช่ไหมคะ อ่าเดินขายแล้วก็เป็น
ไม่ได้มีแผงประจำอยู่หน้าร้านเซเว่นใช่ไหม

คุณเอมออนตอนที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ถนนเส้นที่เกิดเหตุตามข่าวเนี่ยคือเป็นซอยหลังเทศบาลนาป่า
ตรงในตะบนนาป่าอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีใช่ไหมคะ

ถนนเส้นนี้คนพลุกพลาดไหม

ไฟถนนสว่างตลอดทางไหมคะ

จากภาพวงจรปิดที่เราได้มาที่ใช้ในข่าวเนี่ยนะคะมัน
มันเป็นกล้องที่ไกลมากเลย
เราได้กล้องวงจรปิดจากมุมไหนมาเพิ่มบ้างยังคะตอนนี้ตำรวจบอกไหม

น่าจะ รู้ไหมว่าเราขายที่ไหนบ้านเราอยู่ไหนเราใช้เส้นทางไหนเรากลับกี่โมง
บ่รู้จ้ะ
ทำไมถึงคิดว่าเขารู้คะ คิดว่าไม่รู้จ้ะ อ๋อคิดว่า
ไม่รู้อ๋อบอรู้ขออภัยค่ะคิดว่าไม่รู้นะ
มีร้านอาหารจ้ะ แล้วตอนนั้นเขาปิดยังคะ
ผิดแล้วจ้ะ อ๋อ เราถือกันมาทั้งหมดกี่แผง
มาด้วยกันมีสองแผงจ้ะ เหมือนกับมันจะเป็นกระเป๋า
แบบกระเป๋าไม้แล้วก็พับใช่ไหมคะ อ่าอันเนี้ยคือมีมีสองอันเหรอคะ จ้ะ
สองอันของน้องสาวอันหนึ่ง อ่าแล้วเราเอาไว้ตรงไหนของตัว
สะพายไว้ข้างข้างเหรอ เอากอดใส่ข้างหน้า
เพราะว่าซ้อนท้ายน้องสาว คุณคุณเอมออนถือทั้งสองอันใช่ไหมคะ
น้องสาวไม่ได้แขวนไว้กับตัวเนอะ น้องสาวแขวนไว้กับตัว
แขวนสะพายแร่งเหรอสะพายเฉียงเฉียงหรือว่าสะพายข้างตัวคะ
สะพาย ไว้ข้างหน้า อ๋อสะพายไว้ข้างหน้า อ่า
ส่วนของคุณเนมออนก็คือกอดไว้ด้านหน้าใช่ไหมคะ อ่า ค่ะ
ตอนที่ตอนที่รถคือลักษณะเนี่ยเขาเขาตั้งใจเบียดให้ล้ม
หรือเขาชนจากข้างหลังหรือว่ายังไงคะ เขาจอดปาดหน้าเลยจ้ะ จอดปาดหน้า แบบ จ้ะ
คือเขาเร่งเขาเร่งแซงเราคือเอ้ยไม่ใช่ของเราตามเขาหรือเขาตามเรานะคะ
เขาตามจ้ะ อ่าเขาตามแล้วเขาปาดขึ้นหน้าใช่ไหม จ้ะ
แล้วก็ขวางทางเลยใช่ไหมคะ ชนกันไหมคะหมายถึงว่ากระทบกันไหมคะ จ้ะ
ไม่จ้ะ แต่ว่าเราเสียหลัก จ้ะ อ่าแล้วไงต่อคะ
แล้วเล่าได้เลยค่ะ แล้วเขาก็ฉีดมอเตอร์ไซค์ล้ม
แล้วก็กระชากเลย เอ๊ะเดี๋ยวตอนแรกที่เขาเอารถปาดเนี่ย
รถมอเตอร์ไซค์ล้มยังคะตอนแรก อ่า ยังจ้ะยัง
คือเราก็เบรกได้ใช่ไหม อ่า จ้ะเบรก แต่เขาลงจากรถแล้วเขามา
เขามากันกี่คนคะ มาสองคน ลงมาทั้งสองคนไหม ไม่จ้ะ
คนไหนลงคะ คนที่นั่งข้างข้างคนขับอ่า
ลงมาแล้วยังไงลักษณะท่าทาง เขาใส่อีโม่งแล้วก็ยื่นปืนออกมา
มีปืนด้วยใช่ไหม จ้ะเดินมาเสร็จก็ยันหมอใส่เลย
ถีบมอไซค์ ล้มไหมคะ อ่า จ้ะ ล้มจ้ะ
แล้วเขาทำอะไรต่อ กระชากคนที่ซ้อนท้าย อ่า เขาก็ลากไป
ก็คือกระชากคุณเอมออนแหละใช่ไหมคะ ค่ะ
เขากระชากตัวหรือเขากระชากกระชากแผงลอตเตอรี่เราคะ
เขากระชากกับแผงลอตเตอรี่กระเป๋าเพราะว่าพายสะพายใส่ตัว
อ่าแล้วก็มีกระเป๋าที่ใส่เงินใช่ไหมคะ จ้ะ
กระเป๋าใส่เงินเราสะพายไว้ตรงไหนจ๊ะ สะพาย ไปข้างหน้า
ก็คือตำแหน่งเดียวกัน เขาพูดอะไรกับเราบ้างคุณเอมออนคะ จ้ะ
เขาตะโกนเขาตะคอกว่าอะไรบ้างคะ เขาก็บอกให้ปล่อยกระเป๋า อ่า
แล้วเราทำไง เราก็ไม่ปล่อยจ้ะ อ่าเราพูดอะไรกับเขาไหม
ไม่ได้พูดจ้ะมีแต่ร้อง อ่าอ่าตกใจอ่า
แล้วแล้วปืนเนี่ยเขาชี้ไปที่ไหนอะปืนเขาชี้มาที่เราตลอดเลยใช่ไหม
จ้ะ แสดงว่าเขาจับปืนมือหนึ่งอีกมือนึงเขากระชากกระเป๋ากับกระชากแผงลอตเตอรี่ใช่ไหมคะ อ่า จ้ะ
ในในจังหวะตอนที่เขากระชากจากคุณเอมออนอะอีกคนนึงคุณคุณนัทธริกาใช่ไหม
ที่เป็นคนขี่ เขาทำยังไงคุณนัทธริกาคะ จ้ะจ้ะ อีกคนนึง
คนขับมั้งหนูก็ไม่รู้เพราะว่าหนูล้มแล้ว อ่าอ่าอ่า ออกสรุปว่าคนขับลงมาด้วยใช่ไหมคะ น้องสาว ไปชน
จ้ะ คนขับก็ไปเล่นงานคุณนัทธริกาใช่ไหม อ๋อ แล้วมีปืนไหมคนขับลงมา จ้ะ
ไม่รู้จ้ะ ไม่ได้มองปอด แล้ว แล้วคุณณัฐริกาบอกไหมคะว่าเขามีปืนหรือเปล่า
ไม่ได้มองจ้ะเพราะว่าไม่ได้มอง
เอาไปได้ทั้งสองแผงใช่ไหมคะ เขาได้แผงเดียว ของ อ่า
เอาไม่ได้ได้แต่กระเป๋า เราศูนย์อะไรไปบ้างคะรวมทั้งหมดแล้ว
รวมเงินก็ประมาณสามหมื่น อ่าเงินสามหมื่น เพราะว่าลงลอตเตอรี่พันใบ
ขายได้สามหมื่นก็เหลือประมาณเจ็ดร้อยใบ ค่ะ
แล้วเจ็ดร้อยใบนั้นก็คือเอาไปด้วยป่ะคะ
เอาไปจ้ะ อ่า แล้วอันเนี้ยตามข่าวเนี่ยบอกว่าไม่
เราไม่ไม่ใช่เงินลงทุนของคุณเอ็มออนเองด้วยใช่ไหมคะ จ้ะ
ยังไงเรายังไงคะเราไปได้ลอตเตอรี่มาจากยังไงคะ
มีคนลงทุนให้จ้ะ อ่าแล้วคืออันเนี้ยเราขาย
ขายเสร็จแล้วค่อยเอาเงินไปให้เขาใช่ไหมคะ จ้ะ
รวมรวมแล้วที่ที่คนมาเอาไปเนี่ยประมาณเจ็ดร้อยใบได้ที่เหลืออยู่ใช่ไหมคะ จ้ะ
แล้วก็เงินสดอ่าทีนี้เอ่อตอนตอนที่แจ้งความกับตำรวจเนี่ยนะคะ
มันมันสามารถจะบอกไว้ได้ไหมคะคุณเอ็มออนว่าที่เหลือเจ็ดใบเนี่ยมันคือ
ดิฉันไม่แน่ใจว่าคือคนขายเนี่ยจะจะเช็คได้หรือเปล่านะคะว่าเอ๊ะต้นคั่วเอามาจากใครมันได้ตัวเลขอะไรมา
แต่ละวันพอเราขายเสร็จแล้วเราจะเราจะต้องจดเอาไว้ไหมว่าเราเหลือตัวเลขไหนบ้าง
มันสามารถบอกได้ไหมคะแถวเลขนะคะ ไม่จ้ะเพราะว่าเราไม่ได้จด เลขไอ อ่า
ก็ไม่รู้ว่ามันจะเช็คได้ไม่ได้ อ่า แล้วแล้วตำรวจพูดอะไรกับเราบ้างคะ
ตอนที่มาที่เกิดเหตุ ก็พูดนี่แหละถามอย่างนี้แหละ อืม
ว่าพอจะรู้ไหมว่าเลขอะไรบ้างใช่ไหมคะ ตัดให้จ้ะแต่หนูก็ว่ามันเช็คไม่ได้ อ่า เออ คนก็ไม่ได้
คนที่เรารับมาอีกต่อหนึ่งก็จะไม่ได้มีบัญชีไว้ใช่ไหมคะ
ว่าให้คนไหนไปด้วยเลขแถวไหนบ้างอะไรแบบเนี้ย เขามีแต่ลงบัญชีไว้ว่า
ลงใบกี่ใบเขาไม่ได้ลงที่หมอเลขอะไรเราไว้ อืมอืม เลยเลขไม่ได้ ค่ะค่ะ เอ่อ
ตำรวจบอกว่าเราต้องไปทำอะไรบ้างคะเราต้องไปแจ้งอายัดต้องไปแจ้งความ
เอาเอกสารอะไรไปยืนยันท่านบอกว่าอะไรบ้างคะ ก็ไปให้ ปากคำ
แจ้งคุณเฉย
เราต้องแจ้งไปอายัดอะไรกับสำนักงานสลากไหมคะ ไม่จ้ะเพราะว่าเราจำต้นขัวไม่ได้
ขึ้น ได้ เออ อ่าคุณคุณเอมออนปกติในแต่ละงวดนี่ขายหมดไหมคะ
หมดจ้ะ จ้ะ หมดใช่ไหม เอ๊ะนี่วันที่สิบสี่นี่เหลือเจ็ดร้อยใบคือก็หมดใช่ไหมคะ
ยังไงก็หมดใช่ไหมคะ แต่งวดนี้ขายยากจ้ะ ปกติ เหรอคะ ทำไมอะ
ทำไมทำไมงวดนี้ขายยากอะคะ กลางเดือนจ้ะ อ๋อ งวดกลางเดือนมันจะมันจะเหนื่อยกว่างวดตอนที่คนเขาได้เงินเดือนมาแล้วใช่ไหม
จ้ะ อ่าแล้วตอนนี้เอายังไงกันต่อคุยกับญาติญาติกันเอาไงต่อคะ
ก็ไม่รู้ หรือที่เหลือก็ จ้ะเราก็ จ่ายเขาแต่ก็ขอเขาว่าจ่ายผ่อนให้ หมด
แต่ไม่ได้จ่ายทีเดียวเพราะเราไม่มีตังค์ เออเท่าเท่าแก่เขาก็รู้ข่าวเนอะ จ้ะ
ดิฉันเรียกถูกไหมต้องเรียกเขาว่าเท่าแก่ใช่ไหมคะ เอ่อแล้วเท่าแก่เขาว่าไงบ้างคะ จ้ะ
เขาจะช่วยยังไงบ้างไหมหรือเขาว่ายังไงบ้าง ไม่มีโทรศัพท์ประสานงานเลย
อืม เพราะว่า โทรศัพท์ก็ถูกเอาไปหมดเลย เบอร์ โทรอะไรอยู่ในโทรศัพท์หมด ก็ติดต่อ ที่ อืมอืม ค่ะ อ่า
ไม่ได้ ค่ะ คุณคุณเอมออนนอกเหนือจากขายลอตเตอรี่แล้วเนี่ยนะคะ
ยังยังมีอาชีพอื่นที่ทำควบคู่ไปด้วยป่ะคะ ก็ทำไร่
แล้วก็ขายลอตเตอรี่ไปด้วยเนาะ อ่า อย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเสร็จแล้วนี่ จ้ะ
เรา ยัง ยังกล้าใช้เส้นทางนั้นไหมหรือว่าเปลี่ยนเส้นทางแล้วแหละตอนนี้จะเปลี่ยนแล้ว
บ่กล้ามาขายแล้ว กลัวแล้ว อ๋อ หมายหมายถึงไม่กล้าขายลอตเตอรี่อีกเลยเหรอ
หรือว่าหรือว่าเปลี่ยนจุดเปลี่ยนที่เปลี่ยนเส้นทาง

ว่าตัดสายไปแล้วหรือยังนะคะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาน่าจะเป็นสายของทางสำนักงานสลากนะคะว่า ถ้าสมมุติเอาไปขาย แล้วมี

ลองลองทราบข่าวนี้ยังคะ

ลองดิฉันอย่างนี้มากเลยคือมันอาจจะมีลูกต่อเนื่องมันอาจจะมีลูกต่อเนื่องค่ะว่าเอ๊ะมัน
สามารถจะตรวจสอบได้ไหมคะในกรณีถ้ามีคนเอาไปขึ้นเงินแล้วเราจะรู้ไหม

ถ้าเจ้าของคนที่ทำหายนะคะหรือว่าที่โดนขโมยไป

ใช่ทราบว่าตัวเองเนี่ยสลากหมายเลขอะไรชุดอะไร
เวลามาขึ้นเงินเนี่ยเราจะบอกให้ได้ค่ะ
คือมันก็เหมือนกับตรวจตรวจต้นคั่วใช่ไหมคะ
มันไม่ได้มีต้นคั่วเพียงแต่ว่าทางทางเจ้าของที่ทำหายเนี่ย
ทราบหมายเลขนะคะหมายเลขสลากแล้วก็หมายเลขชุดใช่ไหมคะ อ๋อ ค่ะ

แจ้งความแล้วก็เอาใบแจ้งความมา
เราเนี่ยถ้าก่อนออกเนี่ยเราก็จะสามารถอายัดสลากนี้ให้ได้

ตามปกติคนขายเขารู้ทุกคนไหมคะ
ถ้าคนขายสลากที่เป็นตัวแทนของเรา
เนี่ยเราสามารถดูให้ได้นะคะว่าสลากที่เขารับไปเนี่ยหมายเลขอะไรค่ะ โอ้โหอย่าง อืม อ้าว แล้วอย่างนี้ ค่ะ ค่ะ

อาจจะไม่อาจจะดูไม่ได้ป่ะคะรองค่ะ

ต้องต้องทราบว่า คน คนที่ คือหมายถึงว่าคนที่ มือ แรก ใช่ไหมคะ
มือแรกที่ รับจาก สำนักงานสลากอันนี้ดูได้ ใช่ ค่ะ
ดูได้ค่ะทราบได้ค่ะ แล้ว
แล้วปกติถ้ามีมือถัดไปมีมือต่อต่อไป
นี่เขาเขาทำเป็นทะเบียนกันเอาไว้ด้วยป่ะคะรองค่ะ
อ่าคือคนที่ไปซื้อเนี่ยถ้าทราบว่าไปซื้อจากคนไหนคนนั้นนะคะ
ไปถามคนนั้นก็ได้ค่ะต้องถามคนที่ไปซื้อมาค่ะ อ๋ออย่าง
อย่างคุณเอมออนกับคุณนัทธริกาที่โดนปล้นไปเนี่ยนะคะ
ก็คือก็ ก็ต้องไปถามกับคนที่ตัวเองรับมาอีกทีว่า ค่ะ
พี่ของหนูเนี่ยมันเลขชุดเลขอะไรบ้างอย่างนี้เหรอคะ
ค่ะก็คือเขาไปซื้อจากตัวแทนสำนักงาน
ใช่ไหมคะเขาก็จะทราบว่าเขามีหมายเลขอะไรนะคะ
ถ้าคนไปซื้อจากคนนั้นมาจำไม่ได้ก็
กลับไปว่าเขาไปซื้อจากต้นทางมาเนี่ยหมายเลขอะไรค่ะ

ในกลุ่มของคนที่ขายสลากเนี่ยนะคะปกติเขาทำละเอียดขนาดนั้นไหมคะรอง
อย่างเช่นคนที่ขายให้กับคุณเอมออนคุณนัทธริกาเนี่ย

อ่าฉันให้คนนี้ไปด้วยตัวเลขนี้

อันนี้เราก็จะไม่ทราบนะเพราะว่าการขายลูกค้าระหว่างลูกค้าเนี่ย
เขาทำบัญชีกันหรือเปล่าเราไม่ทราบค่ะแต่
ทางสำนักงานเนี่ยจะทราบว่า
ได้หมายเลขอะไรไป อ่าก็คือต้องเป็นมือแรกจากสำนักงานสลาก
ใช่ใช่เราจะทราบค่ะถ้าเป็นลูกค้าจากเราไปค่ะ
แต่ทีนี้ในอีกแบบนึงคือว่า
ถ้าเราไม่รู้ว่าคนที่ปล้นเข้าไป
คือจะเอาไปตรวจเองรางวัลหรือเอาไปขายต่อ

สมมุติว่าเนี่ยเจ็ดร้อยใบที่ว่านี้เนี่ยนะคะ
ถูกรางวัลแล้วมีคนใครก็แล้วแต่
อาจจะไม่ใช่สองคนบนรถคันนั้นก็ได้

หรือแจ้งสำนักงานสลากไว้ก่อนว่าเนี่ยจากคดีนี้
คือใครเอาไปขึ้นเงินก็คือขึ้นได้จบถูกไหมคะ
ขึ้นได้เพราะว่าหลังสลากเราบอกไว้เลยว่า
เราจ่ายเงินรางวัลให้กับผู้ถือสลากค่ะ เพราะ
ฉะนั้นเนี่ยเราต้องจ่ายค่ะ อืม เอ๊ะเดี๋ยว

อย่างสมมุติอยู่เนี่ยเกิดเหตุที่ชนบุรี
เวลาเขาขึ้นเงินเขาก็ขึ้นของจังหวัดใช่ไหมคะ

ต้องมาขึ้นที่สำนักงานสลากสนามบินน้ำไม่มีสาขาค่ะ

แต่ทีนี้เขาจะอย่างเช่นมีการรับซื้อรางวัล
แล้วก็รับเปอร์เซ็นต์กันไปตามที่ที่ฉันเห็นเนี่ยนะคะ
คือมันมันสามารถจะกรอบลงมาได้ไหมคะ
ลองว่าเอ๊ะจังหวัดนี้นะพื้นที่นี้นะ
คุณมาจากชนบุรีหรือเปล่าคุณมาจากอำเภอตำบลนี้หรือเปล่า
มันกรอบลงมาได้อีกทีเพื่อที่จะตรวจสอบไหมคะ
เพื่อเพื่อช่วยตามจับคนไปปล้นเขาอะค่ะ
คือคนตามจับไปปล้นเนี่ยเราไม่ทราบหรอกค่ะ
ว่าตลาดนี้เขาจะอยู่ชนบุรีหรือเปล่า
เพราะเมื่อเขาขโมยสลากไปเขาอาจจะไปจังหวัดอื่นก็ได้จริงไหมคะ
ไม่รู้เลยใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
มันไม่ใช่ว่าต้นที่นี่ขายที่นี่
ใช้ขึ้นเงินที่นี่เราไม่ทราบค่ะ
ลองค่ะลองเคยเจอข่าวแบบนี้บ่อยไหมคะ
แบบ ปล้นปล้นสลากอะไม่ได้ปล้นเงินอย่างเดียวปล้นสลากไปเลยอะค่ะ

ไม่ค่ะไม่ค่อยไม่ค่อยเจอนะคะ อืมค่ะ

เอาอย่างนี้ถ้าที่ฉันสรุปง่ายเลยก็คือว่า
ถ้าไม่สามารถที่จะพิสูจน์ได้หมายถึงว่าแม่ค้าสองท่านเนี่ยนะคะ
ไม่สามารถจะพิสูจน์กลับไปได้ว่าไปเอามาจากใครอ่า
แล้วได้ตัวเลขอะไรบ้างได้ได้ทำได้ทำข้อมูลไว้ไหม
ก็คือจบแค่นั้นในส่วนของคนที่สมมุติว่าถ้าถูกรางวัล

ก็ต้องให้เงินเขาตามรางวัลที่เขาถูกถูกไหมคะ
ใช่ค่ะยกเว้นแต่ว่าเมื่อตอนนี้อยู่ในระหว่างขั้นตอนที่แจ้งความแล้วใช่
นะคะถ้าจับคนร้ายได้แล้วคนร้ายรับสารภาพบอกหมายเลขทุกอย่างนะคะ
คนเจ้าของลอตเตอรี่เนี่ยก็ สืบสวนก็จะจะออกหมาย หมายมาให้
แล้วก็เอาหมายนั้นเลขนั้นกลับมาที่สำนักงาน
ถ้ายังไม่มาขึ้นเงินเนี่ยก็สำนักงานก็สาม
แล้วเมื่อคนที่ไม่ใช่เจ้าของที่เป็นคนที่เจ้าของมาขึ้น
เราก็จะแจ้งกลับไปที่พนักงานสอบสวนให้นะคะ ว่ามีคนมาขึ้นเงินนะ
หมายเลขนี้ที่โดนเป็นคดีอยู่อะค่ะ อ่า งั้นงั้นงั้นอีกแบบค่ะงั้น
แบบคือสมมุติว่าจนถึงวันที่รางวัลออก
ยังจับ โจรสองคนนี้ไม่ได้แต่ไปจับได้หลังวันที่รางวัลออก
แล้วถึงแม้ว่าสลากจะถูกกระจายไปแล้วก็ตามนะคะค่ะ
แล้ว โจรสองคนที่ว่านี้ เหมือนกับโดนตำรวจซักอะ ค่ะ
จนแบบยอมบอกมาว่าเลขอะไร
คนที่ขึ้นเงินไปแล้วจะโดนริบเงินคืนไหมคะ
อันนี้ก็เป็นการดำเนินคดีค่ะ
เป็นการดำเนินคดีของตำรวจนะคะอันนี้ถ้า

เราก็เพียงแต่เราจะบอกว่าคนมาขึ้นเงินนี้คือใคร
ตามหมายของตำรวจค่ะ อ๋อ ค่ะ
อันนี้ก็ไปดำเนินคดีของตำรวจนะ
เพราะว่าเวลาการจ่ายเงินรางวัลของเรา
เราจะจ่ายให้คนถือสลาก
ผู้ถือสลากมาขึ้น ค่ะ ค่ะถ้าเรามา พบ
ถ้าเรามาพบทีหลังว่าเขาคือคนที่ได้สลากมา
หรือว่าซื้อสลากมาจากโจรที่ก่อเหตุนี้

สำนักงานสลากมีสิทธิ์เอาเงินรางวัลเขาคืนก่อนไหมคะ
เป็นเป็นการดำเนินคดีของตำรวจค่ะ
สำนักงานเนี่ยจ่ายถูกต้องตั้งแต่ครั้งแรกแล้วค่ะ
ว่าเขาถือมาขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกไง
เพราะเราไม่ทราบว่าอันนี้เป็นการขโมยมา
เพราะเราบอกแล้วว่ามันไม่ได้เป็นสลากอายัด
เท่ากับว่าถ้าจะมีการริบเงินหรือไม่ริบเงินคืนก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ

ไม่ใช่ใช้อำนาจของสำนักงานสลาก อ๋อ ใช่ค่ะ

พอเห็นภาพนะคะเดี๋ยวจะไปถามในมุมของกฎหมายอีกทีนึง

ค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ อืมค่ะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
ไม่ไม่น่าจะได้สัมภาษณ์ ตำรวจสภ.เมืองชลบุรีนะคะ

คนที่จะคุยกับเราอาจารย์ปรเมฆค่ะสักครู่ค่ะ
อาจารย์ปรเมศนะคะ อาจารย์ปรเมศรองอธิบดีที่คุณผู้ชมคุ้นเคยค่ะ

สวัสดีครับ ว่า ไป ค่ะเขิน จัง
จังเลยพอมีเรื่องลอตเตอรี่ทำไมนึกถึงอาจารย์ไม่ทราบเลยคะเนี่ย
อาจารย์เนื่องจากเวลาเหลือค่อนข้างกระชับฉันถามแบบนี้เลยค่ะ
เมื่อสักครู่นี้รองผอบอกว่าไม่ใช่อำนาจของทางสำนักงานสลาก
สมมุติว่าถ้าจับโจรได้แล้วรู้ว่าเป็นเลขไหนแล้วเผอิญเป็นเลขนั้นแล้วมีคนขึ้นเงินไปได้
อาจารย์แบบนี้อาจารย์เคยเจอเป็นคดีกันเลยไหมคะ
ไม่ค่อยเจอหรอกคดีคือลอตเตอรี่ที่ถูกขโมยมักจะถูกอายัดไง

มันจะถูกอายัดแล้วจะขึ้นไม่ได้คนที่ซื้อไปแต่ทีนี้ตรงนี้ได้ความว่าเราไม่รู้ใช่ไหมว่าเลขอะไร
เขารายย่อยแล้วแล้วดูเหมือนไม่น่าจะไม่น่าจะเช็คไม่น่าจะตรวจสอบได้
คือจริงตรวจสอบได้นะรายย่อยนี้เข้ามาจากใคร
สลากจะไม่ขายให้กับบุคคลอื่นเด็ดขาด
เพราะ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเรารู้ว่าคนนี้ซื้อมาจากใครเนี่ยมันก็ได้ ใช่ค่ะ
แต่คำถามที่สองคือแล้วก็ขายไปแล้วกี่ใบ
อันนี้จะเป็นปัญหาจะเป็นปัญหามากนะครับ
คือถ้าแม่ค้า ขายไปกี่ใบแล้วจะขึ้นเงินได้ไหมอืม
คือเท่าเท่าที่ฟังจากคำตอบนะคะแล้วก็ทีมงานคุยนอกรอบ
คือแม่ค้าสองท่านนี้เนี่ยอาจจะอาจจะไม่ได้รู้รายละเอียดว่าตัวเองขายอะไรหรือหรืออะไร

แล้วก็ไม่แน่ใจว่าได้มีการเช็คกลับไปที่ต้นทางที่ตัวเองรับมาด้วยหรือเปล่า
สมมุตินะอาจารย์สมมุติแบบกรณีแย่สุดคือ
ไม่สามารถบอกได้จริงๆว่ากระจายไปให้ใครได้แล้ว
ก็เลยไม่รู้ว่าสองคนนี้เอาตัวเลขไหนไปขายบ้าง

แล้วถ้ามีคนไปขึ้นเงินสำนักงานสลากต้องให้ถูกไหมคะ

สมมติจับโจรได้ทีหลังโจรดันรู้ด้วยอ้าวรายละเอียดคืออะไร
แล้วอันนั้นขึ้นเงินไปแล้วเนี่ยคดีนี้จะเป็นยังไงคะอาจารย์
ก็คนที่ขึ้นไปถ้าซื้อโดยสุจริตไม่เป็นไร
แต่ถ้าโจรไปขึ้นแล้วรู้ว่าใครเป็นคนร้ายก็จบครับ

แต่ถ้าคนนี้เขาซื้อโดยสุจริตแล้วจะไปบอกว่า

แม้ว่าเขาจะซื้อของที่โดนปล้นไปก็ตามถูกไหมคะ
เพราะเขาไม่รู้ว่าของนั้นถูกปล้นมา
แต่ถ้าเขารู้ว่าของนั้นถูกปล้นมาเขาก็โดนข้อหารับของโจร
แต่ถ้ามองแล้วไปไปแอบขายกันโดยปกติไม่มีใครรู้หรอกครับ

ไม่สามารถใช้ข้อกล่าวหาอะไรเพื่อที่จะเอาเงินส่วนนั้นกลับคืนมาได้เลยใช่ไหมคะ

ว่ามีคนร้ายขโมยแล้วไปนั่งขายผมไม่รู้ผมไม่ซื้อนะ
จะบอกว่าผมรับของโจรก็ไม่ได้ อืม
เพราะว่าเขาไม่ได้บอกว่าคนนี้เป็นคนร้ายเราเขาไม่รู้
ค่ะ อาจารย์ค่ะ วันวันนี้ได้ สั้นๆแต่สัปดาห์หน้า อืมครับ
คดีใหญ่เรื่องหวยสามสิบล้าน
เพื่อจะรอผลว่าตกลงแล้วจะมีการรับฟ้องไว้หรือเปล่า

รีบกลับบ้านนะรถติดมากเลยครับสวัสดีครับ
ค่ะ หมดเวลาของรายการค่ะ
คุณเขมสอนและคุณภาคภูมินั่งรออยู่แล้วค่ะวันนี้สวัส